ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ใหญ่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้านะครับ

เป็นเรื่องของเรือโดยสารในคลองแสนแสบ

เกิดการระเบิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้าตรู่
ประมาณหกนาฬิกายี่สิบนาทีนะคะ
ซึ่งทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจนครบาลค่ะได้ตั้งทางด้านของรองผู้บังคับการตำรวจนครบาล
ให้เป็นผู้คุมทีมสืบสวนสอบสวน
เหตุระเบิดที่เกิดขึ้นกับเรือโดยสารนี้นะคะ
จนทำให้มีผู้โดยสารที่เป็นทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
บาดเจ็บไปถึงกว่า หกสิบ คนด้วยกันค่ะ

ก็ยังไม่สรุปสาเหตุว่าเกิดขึ้นจากอะไรค่ะ

ถ่ายคลิปแป๊บนึง อย่าเพิ่งเอาไปออกไหนนะคลิปนี้นะ ไม่ไม่จะแจ้งให้ลอง
กล้องวงจรปิดที่อยู่บริเวณท่าเรือวัดเทพลีลาย่านหัวหมากได้บันทึกภาพวินาทีที่เรือโดยสารของบริษัทครอบครัวขนส่งจำกัดที่วิ่งให้บริการรับส่งผู้โดยสารภายในคลองแสนแสบระหว่างวัดศรีบุญเรืองไปยังประตูน้ำเกิดเหตุระเบิดขึ้นนะคะ
ขณะที่นายบุญเลิศวโนปะคนขับเรือกำลังนำเรือโดยสารลำนี้เทียบท่าเรือซึ่งอยู่ด้านหลังวัดเทพลีลาพอดีค่ะ
ขณะเกิดเหตุนั้นมีผู้โดยสารที่อยู่บนเรือวิ่งหนีเพื่อเอาชีวิตรอดกัน บางส่วนก็ตัดสินใจกระโดดลงน้ำก็มีนะคะ
หลังเกิดเหตุพลเมืองดีที่เห็นเหตุการณ์และเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เข้าให้การช่วยเหลือนำผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาล ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้มีผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บ หกสิบเจ็ด คน อาการสาหัส สอง คน โดยมีนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นที่ได้รับบาดเจ็บจากการถูกไฟลวกเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลเปาโลโชคชัยสี่ อาการสาหัสค่ะ พลตำรวจโทสานิตมหาถาวรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจ

โดยทางตำรวจจะสอบสวนนะคะว่าอุปกรณ์ที่นำมาใช้เป็นพลังงานทดแทนที่ทีมวิศวกรนำมาประกอบกับเรือลำนี้ได้รับมาตรฐานอุตสาหกรรมหรือมอกหรือไม่
รวมทั้งจะสอบสวนว่าเกิดจากความประมาทของคนขับเรือด้วยหรือไม่
นอกจากนี้ก็จะมีการสอบสวนเจ้าของบริษัทเดินเรือ
ว่าได้ตรวจสอบสภาพเรือที่นำมาให้บริการประชาชนอยู่เป็นประจำหรือไม่
เพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต้องมีคนรับผิดชอบ
เพราะมีประชาชนได้รับบาดเจ็บจำนวนมากค่ะ
ตำรวจนครบานหัวหมากเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ
แล้วก็พบว่าเรือที่ระเบิดนั้นเป็นเรือไม้โดยสาร
สามารถรองรับผู้โดยสารทั้งนั่งและยืนได้ไม่ต่ำกว่าร้อยคน
ตำรวจพบว่าจุดเกิดเหตุอยู่บริเวณส่วนท้ายของเรือ
ซึ่งเป็นช่วงระหว่างจุดว่างของเครื่องยนต์
เจ้าหน้าที่จึงเร่งระบายกัสที่รั่วไหล

เพราะเกรงว่าจะเกิดระเบิดซ้ำขึ้นได้อีกค่ะ